กลับมาในเบรกนี้ดิฉันขอเริ่มต้นด้วยเรื่องที่จบลงด้วยดีแล้วกัน
เป็นเรื่องของในวงการทนายคุณนัทพงศ์
หลังจากที่เราเห็นภาพการยืนคนละมุมของทนายนะคะ
ทนายเดชาทนายตั้มแหม
ก็มีเรื่องนี้มายาวนานนะคะ
ก็เป็นการจบดราม่าคู่ขัดแย้งคู่นี้นะคะ
วันนี้มีการโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งว่า
เรื่องราวต่างระหว่างทั้งสองท่านนั้นยุติแล้ว
เดี๋ยวนี่ผมฝันไปหรือเปล่านี่กลางคืนหรือเปล่าฮะ
ผมกำลังฝันอยู่หรือเปล่า หยิกตัวเองมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ฮะ

อันนี้คือภาพในเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ของทนายเดชากิติวิทยานันท์

ทนายเดชาขอโทษ นายสิทธาที่ผ่านมาเกิดการเข้าใจผิด
ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมเคยพูดไป
และวันนี้ทั้งสองฝ่ายได้ทำความเข้าใจกันแล้ว
เรามาทำงานเพื่อสังคมกันดีกว่า

ยังไม่จบค่ะคุณผู้ชม เพจทนายคลายทุกข์ลงรูปทนายเดชาทนายตั้มและทนายอาคมถ่ายร่วมกัน ครับ
นี่อย่างที่เห็นค่ะถ่ายหน้าสารอาญาแล้วก็มีข้อความบอกว่าผมและทนายตั้มได้ทำความเข้าใจกัน
ภายใต้การสนับสนุนของทนายอาคม ในที่สุดก็สามารถตกลงกันได้ และผมได้กล่าวขอโทษทนายตั้ม
ซึ่งทนายตั้มให้อภัยผมแล้วก็ขอโทษผมเช่นกันที่ผ่านมาถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงกันถอนคดีทุกเรื่องนับแต่นี้เป็นต้นไปผมให้ทนายตั้ม
ก็จะร่วมมือกันทำงานเพื่อสังคม
ตลอดจนไม่พูดถึงทนายตั้มในเรื่องที่ไม่ดี

ควรจะนำความรู้มาช่วยเหลือสังคมดีกว่า
ทนายตั้มเองนะคะก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐ

ขอโทษขอโพยกันแล้วจบ เรียบร้อยต่างคน ต่างถอนทำงานเพื่อ สังคม หลังจากนี้ เดิน อืม จะทำงานร่วมร่วมกันอย่างอย่างแน่นอนใช่ไหมในอนาคตนี้ ได้ ได้ได้หมดนะทั้งร่วมกันทั้งอะไรได้หมดนะนะครับไม่มีอะไรครับนะครับอาชีพเดียวกันนะคุยกัน ง่ายนะ อืม
มาดูอีกด้านหนึ่งบ้างค่ะเพจทนายตั้มก็ลงข้อมูลนะคะบอกว่าวันนี้ได้ปรับความเข้าใจกับอาจารย์เดชาพร้อมคุยเปิดอกกันจริงจัง
ทนายเดชายอมรับอย่างจริงใจนะคะว่าเขาถูกปลุกปั่นได้รับข้อมูลอันเป็นเท็จมากมายเกี่ยวกับตัวทนายตั้มและผิดเองที่ไม่รับฟังข้อมูลจากปากของทนายตั้มเชื่ออีกฝ่ายหนึ่ง
ทนายตั้มยังระบุด้วยว่าตนเองในฐานะทนายรุ่นน้องก็ต้องกราบขอโทษทนายเดชาด้วยเช่นกัน ที่หลายครั้งใช้อารมณ์ในการตอบโต้ แทนที่จะใช้เหตุผลในการอธิบายแต่แรก
เมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจเปิดใจคุยกันจึงต่างให้อภัยและถอนฟ้องทุกคดี และเลือกใช้เวลาหลังจากนี้ในการช่วยเหลือสังคมร่วมกันนะคะ
นี่แหละค่ะโพสต์ของทนายตั้มเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจก็คือเนื้อหาช่วงท้ายอะค่ะที่ระบุถึงปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นจากบุคคลสร้างเรื่อง อืม
เขาบอกว่ายืนยันว่าต้องมีการสะสางแค้นนะคะเพราะว่าบุคคลดังกล่าวเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนเดือดร้อนแต่ก็พยายามจะอ่านก็ไม่ระบุนะคะว่าบุคคลคนนั้นเป็นใคร
เพียงมีปริศนาระบุเพียงว่าบุคคลนั้นแสงเริ่มดับประชาชนและสื่อตาสว่างไม่ให้พื้นที่ซึ่งบุคคลนั้นต้องรับผิดชอบแล้วก็บอกว่าเจอกันในศาลอย่าเลื่อนบ่อย
นี่แหละค่ะก็ต้อง ตามต่อไปนะคะเรื่องนี้ก็อาจจะไปจบเรื่องนี้แต่อาจจะไปเริ่มเรื่องใหม่ หลังจากเพจทนายคลายทุกข์ลงภาพทนายเดชาทนายตั้มจบเรื่องราวต่างๆด้วยดีทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แชร์โพสต์นี้ค่ะนะ แชร์มาที่หน้าเพจตัวเองแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าสังคมอืม อ่า อืม เรามันต้องให้อภัยซึ่งกันและ
แบบนี้ล่ะครับ เมื่อทนายตั้มยอมให้อภัยทนายเดชา ผมก็พร้อมให้อภัยทนายตั้มเช่นกัน โอ้โห วันนี้ก็เป็นวัน เออ เออ เพราะว่าฟังทั้งสองฝ่ายพูด ก็ดูเป็นการเปิดอกคุยกัน แล้วก็คือได้สื่อสารตรงกันสักที นะ หลังจากฟังคนนู้นคนนี้มาใช่ ไหมคะอ้อ อ๋อ ถ้าจะถือบรรยากาศดีนะ แบบนี้ นะ อืมครับ อา ครับ